ยับลงไปที่หน้าน้ำทะเลในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีกันบ้างค่ะ

แล้วก็มีการจับกลุ่มผู้ต้องหา
ที่เป็นผู้ต้องหาคดีการค้ามนุษย์
และรอบนี้ไม่ได้จับบนภาคพื้นนะ
แต่ว่ามีการแล่นเรือลงไปในทะเล

แล้วก็รวบตัวลองดูนาทีจับกุมหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นนาทีที่ตำรวจกองปราบ
กองปราบนะคะในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
พร้อมกับตำรวจน้ำปัตตานีตำรวจปคมตำรวจปทศนะคะ

เพื่อที่จะลงเรือตรวจการออกติดตามจับกลุ่มตัว
นายประภาษสุเมธาโสวัยสี่สิบสี่ปีชาวจังหวัดพัทธลุง
เขาเป็นผู้ต้องหาคดีค้ามนุษย์นะคะ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญา
การปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ที่มีการลงเรือ
แล้วก็ไปประกบเรือของผู้ต้องหาก่อนเข้าจับกลุ่มตัวเนี่ยค่ะครับ
ก็คือมีการสืบทราบว่าตัวผู้ต้องหาเองเนี่ย
ทำงานเป็นไต้กงของเรืออยู่ที่จังหวัดปัตตานี
แล้วก็อยู่ระหว่างการนำเรือออกทะเลในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยนะคะ
ก็เลยมีการติดตามไปจนกระทั่งจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
ปฏิบัติการอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยค่ะ
เรือของเจ้าหน้าที่ได้มีการประกบด้านข้างเรือของตัวผู้ต้องหาก่อนจะมีการเรียกให้จอด
อย่างภาพเมื่อสักครู่จะเห็นว่ามีการชูทงแดงแล้วก็ตะโกนคล้ายกับบอกให้จอดนะคะ
ขึ้นไปบนเรือแล้วก็ควบคุมตัวได้
ยืนยันแล้วก็ยืนการว่าไม่ได้กระทำความผิด
เพียงแต่ว่าเมื่อหกปีก่อนเนี่ยเขาเป็นไต้กงเรือประมงที่หาปลาในน่านน้ำมาเลเซีย
แล้วก็มีเจ้าของเรือประมงที่ฝากลูกเรือติดเรือไปด้วยเท่านั้น
แต่ก็ไม่ได้รู้ว่ามันมีการเกี่ยวข้องหรือว่ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการค้ามนุษย์ไหม

เหมือนกับรับเรือรับคนขึ้นเรือทำเรือประมงมาเลเซีย
แต่ไม่รู้ว่านั่นคือการค้ามนุษย์อันนี้เขาให้การ
แต่ทีนี้เขาก็บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยรู้เลยว่าถูกออกหมายจับในคดีค้ามนุษย์
อย่างไรก็ตามค่ะหลังจับกุมนะคะเจ้าที่ตำรวจก็มีการนำตัวนายประภาสผู้ต้องหาตามหมายจับเนี่ยนะคะเข้าฝั่ง
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปส่วนเรื่องของการขยายผลต่างๆว่ามีเครือข่าย
หรือว่าส่วนอื่นที่เกี่ยวข้องไหมก็อยู่ระหว่างการดำเนินการค่ะ